มาดูเหตุการณ์นี้ครับที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ

มันอาจจะสืบเนื่องมาจากในครอบครัวด้วยหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองเขาพยายามที่จะคุยเคลียร์กัน
แต่ก็มีการขู่จะยิงกันเกิดขึ้นด้วยนะ

แล้วโดนกระทำแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรครับ

มีการดึงผมกระชากแล้วก็มีการผลัก
นอกจากเห็นสองคนตรงนี้แล้วเนี่ย
บางช่วงจะมีเพื่อนเข้ามาคือดึงทึงด้วย
แล้วก็มีคนยืนมุงกันดูเยอะมากฮะ
แล้วไม่มีใครห้ามนะคุณคิง
จังหวะนี้ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นคลิปแล้ว

อายุสิบสองส่งคลิปเหตุการณ์นี้

แล้วร้องขอความเป็นธรรมเพราะเธอบอกว่า

และที่ผ่านมาเรื่องนี้ถึงครูในโรงเรียน
แต่ก็เหมือนกับลูกเป็นฝ่ายผิดอยู่คนเดียวทั้งที่
ลูกฉันโดนกระทำรุนแรงแบบนี้นะ
ลูกสาวถูกเพื่อนร่วมชั้นคือมหนึ่งด้วยกันเนี่ยนะครับ
และรุ่นพี่คือมสองประมาณสักเจ็ดคน
ตบทั้งตีกระชากหน้ากากอนามัยออกด้วย

ถ้าอยากเรียนต่อที่นี่แบบสงบต้องกราบเท้า

ผู้ปกครองบอกว่ามีเพื่อนลูกสาวส่งคลิปนี้มาให้
พอเห็นคลิปแล้วมันรับไม่ได้
แล้วโดนแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งหมดหกครั้ง

น้องเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยเหม็นบุหรี่
เพราะมีเพื่อนร่วมชั้นสูบบุหรี่ไฟฟ้า
เดี๋ยวนะคะคือดิฉันก็ไม่รู้จะตกใจกับอะไรดี
ช็อกหนึ่งคือเด็กมหนึ่งมสองตบกันขนาดนี้
ช็อกอีกคือเด็กมหนึ่งมสองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเหรอคะ
พอบอกว่าเหม็นบุหรี่ปั๊บเนี่ยกลายเป็นต้นเรื่องชนวนเหตุเลยครับ
หลังจากนั้นมีการเรียกมาคุยเพื่อต้องการเคลียร์

รุ่นพี่มามาผสมโรงเพราะหมั่นไส้ไม่ชอบให้มองหน้า
แล้วต้องการให้กราบเท้าเรื่องถึงจะจบแล้วเรียนต่อที่นี่ได้
นี่คือบาดแผลฟกช้ำที่เกิดขึ้นตามเนื้อตามตัวของน้องครับ

โรงเรียนพอรู้เรื่องปั๊บเรียกผู้ปกครองมาคุย

ที่สำคัญสิ่งที่พ่อแม่เขาคาใจลูกเขาโดนตบโดนตีแบบนี้
เดี๋ยวนะทำไมโรงเรียนคุยแล้วครูคุยแล้วมาโทษว่าลูกฉันเป็นฝ่ายผิดล่ะ
เจ็ดคนนั้นเนี่ยคือแทบจะไม่ผิดเลยเหรอเนี่ยฮะ
ไม่มีการทำโทษฝั่งคู่กรณีเจ็ดคนเลย
ลูกสาวโดนตำหนิโดนทำโทษอยู่ฝ่ายเดียว
ที่สำคัญ ครูบอกว่า เดี๋ยวนะ เรื่องนี้ทำไมต้องไปฟ้องแม่ด้วยอะ
คนเป็นแม่เลยแบบเฮ้ยคือมันอะไรกันเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่ลูกโดนกระทำรุนแรงแบบนี้แล้วทำไมคุณครูถึงพูดแบบนั้น
อันนี้แม่บอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่เจอเจอลูกโดนตบ
พอคุณครูรู้เรื่องนี้ถามว่าทำไมต้องฟ้องแม่
หลังจากนั้นพอมีการเจรจาพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้น
กลายเป็นว่าลูกฉันที่โดนตบเนี่ยผิดอยู่คนเดียว

ตัดสินใจแจ้งความครับคราวนี้เรื่องถึงตำรวจครับสภ.เมืองฉะเชิงเทรา
แต่สิ่งที่คุณแม่เขากลัวก็คือมารู้อีกทีว่า
ผู้ปกครองของฝั่งคู่กรณีหนึ่งในนั้น
เห็นว่าเป็นตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาด้วย
แล้วมีการขอดูสำนวนเรื่องที่คุณแม่ไปแจ้งความด้วย
ยังไม่หมดครับก่อนหน้านี้เขามีการประชุมสายกัน
เหมือนกับต้องการจะคุยระหว่างผู้ปกครองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เมียของตำรวจโรงพักษพเมืองฉะเชิงเซาเข้ามาคุยด้วย
แล้วคุณแม่ของเด็กที่โดนตบก็มีการถามถ่ายเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ฝั่งนู้นเหมือนจะอารมณ์รุนแรงแล้วก็มีการขึ้นมึงขึ้นกู
มีการด่าสารพัดคือ โอ้โห สุดหนักหนักสุดก็คือว่า
พูดว่าจะเอายังไงถ้าอยากมีเรื่องมากเดี๋ยวจะยิงหัวให้เลย
แบบนี้ครับ คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอ้โห มันน่ากลัวนะ
มันน่ากลัวที่ว่าคือเด็กเขามีเรื่องกันแล้วผู้ใหญ่จะลงมา
แล้วก็ใช้ความรุนแรงแบบนี้ด้วยในการตัดสินปัญหาเหรอ
คุณพูดจาแบบนี้สมกับเป็นผู้ใหญ่เหรอ
แล้วก็เลยทำให้อดคิดไม่ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเด็ก
ที่ใช้ความรุนแรงในการตัดสินแก้ปัญหา
มันจะมาจากความรุนแรงจากในครอบครัวด้วยหรือไม่อย่างไร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับนอกจากแจ้งตำรวจแล้ว
ขอร้องเรียนกับสื่อมวลชนด้วยขอเอาผิดถึงที่สุดครับ
ความคืบหน้าล่าสุดสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม
ที่ถูกตบถูกตีนะฮะบอกว่าวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้
เตรียมจะไปที่โรงเรียนพร้อมกับตำรวจ
จะไปเจรจากลายเกลี่ยหาทางออกให้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่อาจจะมีการแจ้งความเพิ่มกับคุณครูที่ไปให้สัมภาษณ์
แล้วบอกว่าโอ้น้องคนนี้เหรอเข้าออกห้องปกครองอยู่บ่อยครั้ง
คุณแม่บอกว่าเหมือนมาปรักปรำลูกสาวฉันน่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณแม่ทำเพื่อต้องการให้เป็นคดีตัวอย่างครับ
ไม่อยากให้ลูกหลานใครโดนกระทำแบบนี้
อย่างไรก็ตามอันนี้เป็นมุมของคุณแม่ของเด็กที่โดนทำร้ายในคลิป
ในมุมของเด็กคนอื่นผู้ปกครองคนอื่น
รวมถึงคุณครูและโรงเรียนและทางตำรวจ
เราก็ยังคงต้องรอติดตามได้ว่าจะมีความคืบหน้า
หรือมีคำชี้แจงอธิบายกับเหตุการณ์นี้อย่างไร
ทันทีที่มีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
นึกว่าการประชุมสายนั้นจะจบลงด้วยดี
ด้วยการเคลียร์กันผู้ปกครองขอโทษกันนะคะ
ตามมาขู่ยิงกันแถมขู่ตบกันอีกต่างหากนะ